ส่วนผลงานของนักแบตไทยนะครับที่ไปคว้าแชมป์ที่เยอรมัน
ก็เดินทางกลับบ้านเมื่อวานที่ผ่านมาครับ สมาคมก็ไปแสดงความยินดีนะครับ
แล้วก็มีแฟนกีฬาแบตมินตันรวมถึงครอบครัวด้วยหญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่นะครับ
น้องนัทนิชออนจินดาพลคนนี้นะครับได้แชมป์หญิงเดี่ยว
พร้อมด้วยจงกลพันธ์กิติธรากุลและนวินดาประจงใจนะครับ
แชมป์หญิงคู่เดินทางกลับมาพร้อมกันในช่วงบ่ายเมื่อวาน
น้องแน็ตนะครับมืออันดับสิบหกของโลกก็ภูมิใจกับแชมป์นี้
แล้วก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและใช้ความอดทน
พร้อมกับตั้งเป้าเข้าไปติดท็อปเทนให้ได้
ส่วนจงกลพันธ์กับระวินดานะครับคู่มือสิบเอ็ดของโลก
สัปดาห์หน้าอันดับโลกนะครับจะขยับขึ้นไปติดท็อปเทน
หลังจากนี้ครับจะพักหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะเดินทางไปแข่งขันรายการ
แปด พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคมครับ
ค่ะก็สำหรับแชมป์ในครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับแน็ตเหมือนกัน
เพราะว่าทุกครั้งที่มาแข่งที่นี่แล้วก็
เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศทุกครั้งเลยนะคะ
แล้วก็แบบที่ตัวเองอดทน
แล้วก็มุ่งมั่นไม่ว่าจะแบบ
เจอเกมที่เป็นรองหรือว่า
เหนื่อยมากแค่ไหนที่ต้องใช้ความอดทนมากอย่างนี้
เราก็แบบได้ ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้ค่ะ